ครับวันนี้ผมมาอยู่ในจังหวัดน่านนะครับ จังหวัดนี้พอพูดไปทุกคนก็
นึกถึงความร่มรื่นของป่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบ้านที่ผมมาในวันนี้ก็
ว่าคุณปั้นบรรทูลล่ำซำเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ย้ายสำมะโนครัว
มาเป็นประชากรน่านที่นี่ อยู่มา สิบสาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็เห็น
ปัญหาเรื่องของป่าต้นน้ำว่ากำลังถูกทำลายไปอย่างมาก
ฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่เราจะพูดคุยกันคือทางออกของ
ปัญหานี้ผมคิดว่าดีมากๆเลยที่เราจะได้คุยเรื่องนี้
ที่นี่นะครับ ขออนุญาตสวัสดีก่อนเลยสวัสดีนะครับ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ
มากๆที่ให้เวลานะครับผมเองได้อ่านประวัติคุณปั้นอย่าง
ละเอียดแล้วก็ทราบว่าวัยเด็กนี่ก็มีความใฝ่ฝันนะ เรียนก็จบ อืม
จริงๆแล้วตั้งใจจะเป็นวิศวกรหรือเปล่าครับไม่ใช่นาย
ธนาคารแบบที่เราเห็นกัน จริงๆการเรียนวิศวะเนี่ยเป็นการเรียน
ในเชิงวิศวกรรมศาสตร์นี่จะ ให้เข้าใจการมองปัญหาเป็น
ระบบ แล้วก็มีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ครับ และทีนี้
บทบาทที่ทำกันมาในสังคมเนี่ยเราก็ทราบว่าคุณปั้นก็
เป็นนายธนาคาร ตอนที่เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็คิดถึง อยาก
เป็นหมอก็เลยคิดว่าเออมันเป็นไปได้ไหมที่จะเรียนหมอ
พ่อบอกว่าไม่ไม่ไม่ก็ตอบต้องกลับมาทำแบงค์ เพราะงั้นตอนปริญญาโท อ่า
ก็เลยต้องไปเรียนบริหารธุรกิจ ผมติดตามการทำงานของคุณปั้น
ในจังหวัดน่านมาโดยตลอดเนี่ย ผมทราบว่าเริ่มจากรักป่าน่านก่อน ฮะ
ตอนเข้ามารับรู้ปัญหาก่อนว่าอ๋อมันมีเรื่องแบบนี้เกิด
ขึ้นภูเขามันเริ่มโล้นแล้วนะมันไม่ได้สมบูรณ์เหมือน
เดิมแล้วนะ แล้วก็มาทำโครงการน่านแซนด์บ็อกซ์ Bedan untuk
พูดก่อนว่าทำไมป่าน่านถึงเสียหายไปก็เพราะว่าไอ้ความ
อยากที่จะมีกินมีใช้ก็ไปปลูกพืช เช่นข้าวโพดเช่นยาง ฮะ
เช่นหรือพืชผลไม้ต่างๆเนี่ย แต่พื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยมันครับ
ป่าสงวนชั้นหนึ่ง มันเป็น ภูเขา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมฮะ
ที่ที่จะมาปลูกพืชพวกนี้ มันก็ทำไม่ได้ก็ไถป่าเข้าไป
ฮะ มันก็เป็นครรลองของโลกทุนนิยมก็อยากทำมาหา
กินแต่ว่ามันไปทับซ้อนกับพื้นที่ที่จริงๆต้อง สมควรจะ
ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งของประเทศไทยนะคือ
นั่นคือที่มาที่ไปของปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมันต้องมาหา
ทางว่าถ้าจะปลูกกลับเป็นต้นไม้กลับขึ้นมาเนี่ยจะปลูก
พืชประเภทไหนที่อยู่ใต้ต้นไม้ได้ แล้วยังมีกินมี อืม
ใช้พอดังนั้นก็มนุษย์ก็จะอยู่ได้ในป่านั่นแหละไม่ต้องไม่ฮะ
ต้องย้ายไปไหนละแล้วก็ป่าก็จะกลับขึ้นมาได้ ส่วน ใหญ่ อ่า
ก็นั่งคุยกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนว่าหา
ทางออกคืออะไรแต่ ในทางออกจริงๆมันต้องหาทางแก้ อ่า
ปัญหาทางการทำมาหากิน แล้วก็มีโลกของทุนนิยมเข้ามา ครับ
เกี่ยวข้อง ถึงจะเลือกแต่จริงๆโจทย์ก็คือว่าทำยังไงเนี่ย รัฐอืม
กับประชาชนถึงสามารถแก้ปัญหา ให้ทั้งป่าและทั้งคนเนี่ยอืม
อยู่รอดได้ อันนั้นถึงจะเรียกว่ายั่งยืนจริงๆ ทุกคน
ณขณะนี้แก้ปัญหาก็แก้กันในโครงสร้างของหน่วยงาน
ของตัวไปก่อนแต่ว่ามันก็ต้องเน้นว่าถ้าจะเป็นป่า
สงวนเนี่ยมันก็ต้องร้อยต้นต่อไร่ อ่าก็หวังว่าตอน ฮะ
เจรจาพื้นที่กับประชาชนเราจะยืนตามหลักการอันนี้ กี่ปี
แล้วฮะที่คุณปั้นมา ทำเรื่อง นี้ฮะ ก็ เข้า มาเมืองน่านมาหลง
รักเมืองน่านกับ สิบสาม ปี แต่ในช่วงแรกๆไม่ได้
มีเรื่องของป่า เข้ามาก็ชอบบรรยากาศสงบโศกอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้ไม่ได้ ฮะ อ่า
เงียบๆดีแต่ถ้าพออยู่ๆไปปัญหาพวกนี้มันก็ถูกนำ ฮะ
เสนอขึ้นมาในช่องทางต่างๆจนกระทั่งเอาซะว่าสัก แปด
ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเริ่มกระพือแล้วแล้วมันก็ออก ฮะ
ไปในสื่อออนไลน์เห็นความโล้นของภูเขาน่านก็เป็นเรื่อง
ที่ตกใจกันว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ปัญหาเดิม
ทุกวันนี้ก็คือชาวบ้านเขาปลูกไร่ข้าวโพดกัน ก็มันง่าย
ซึ่งก็ต้องถางป่าด้วยอ่า อ่ามันง่ายดีใช่ไหมมัน ก็ใช่มันก็ปลูกแล้วมันก็ขายได้
แต่ป่ามันหายไป ไอ้ครั้นจะรัฐจะรักษาป่าก็ต้อง อืม
ทะเลาะกับประชาชนอันนี้ก็ ยุ่งเลย อืมโจทย์สำคัญของคุณ

เราเห็นเขาหัวโล้นเกิดขึ้นที่นี่

เราทุกคนมนุษย์ก็ดิ้นรนไปตามโอกาสที่เกิดขึ้น
แต่รายการนี้มันยากเพราะว่ามันเกิดบนพื้นที่ป่าสงวนชั้นหนึ่งของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สูญเสียไปก็คือป่าต้นน้ำชั้นหนึ่ง
มันหายไปเยอะไหมฮะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ของป่าต้นน้ำน่านก็เท่ากับ หนึ่งจุดแปด ล้านไร่

แต่งั้นก็ทดแทนโดยการหาอย่างอื่นทำ

ป่าสงวนร้อยต้นต่อไร่นี่แหละ
ให้อยู่แล้วก็ได้ด้วยกันทุกฝ่าย

ว่าคิดวิธีการแก้ไขปัญหา
แล้วมาเป็น สรรพยาเนี่ย

ถึงคิดว่าจะต้องเอาเศรษฐกิจมาจับตรงนี้

ก็เงื่อนไขมันจะต้องปลูกต้นไม้ขึ้นมา

ครับ ไอ้พืชเดิมๆที่เรารู้จักกันเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ไอ้พืชอันนี้มันต้องอยู่ในที่ที่ไม่มีแสงแดด

แล้วก็บอกว่าเออป่าของโลกมนุษย์นี่ส่วนใหญ่เนี่ย
มันก็เต็มไปด้วยยารักษาโรคซ่อนอยู่ใน พืชต่างๆด้วยกันทั้งนั้น
แล้วแต่ว่ามนุษย์แต่ละยุคแต่สมัยจะไปเจออะไร

ป่าก็เต็มไปด้วยสรรพยา ที่ซ่อนอยู่ในพืชประเภทต่างๆ ฮะ
แต่เราต้องเอาตัวนั้นแปลงออกมาเป็นสารที่เป็นยาสมัยใหม่
สารออกฤทธิ์ที่แก้โรคนั้นโรคนี้
ฆ่าเชื้อโรคตัวนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือวิทยาศาสตร์ที่จะต้องเอามาใช้
ไอ้ตัวยาน่ะมันมีอยู่ แต่มนุษย์ไม่รู้จักครับ
ก็อาจจะอยู่ในลายแทงไอ้ใบลานที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านในวัดเก่าๆอะไร
ที่คนสมัยก่อนเขาบันทึกไว้ว่า
พืชตัวนี้ถ้ามาต้มกินมันแก้ปัญหาอย่างนี้อะไรเงี้ย
แล้วเอาตัวนั้นมาให้นักวิทยาศาสตร์
นัก เภสัชศาสตร์สมัยใหม่แกะออกมาว่าอ้าว อืม

เพราะเราจะ ไม่มาต้มกันแบบเดิมๆละ อืม
เราจะสกัดออกมาเป็นเป็นเมล็ดเป็นน้ำมันเป็นอะไรต่างๆพวกนี้
ซึ่งโลกสมัยใหม่ต้องบริโภคแบบนี้ นี่

ออกมาใน ภาพของ ไอ้ไอ้จะมาขายยาหม้อนี่มันไม่รับรองไม่รวย อ่า

ผมมาเพราะแรงจูงใจของคำคำหนึ่งฮะคิดได้ดีมากเลย
ย่ายา ย่ายามันเท่ดี
เพราะ ว่า มันภาษาไทยมันไม่เคยมีคำนี้ ฟังดูดี นะฮะ
ไปใช้สมุนไพรซึ่งสมุนไพรเนี่ยมันกว้างเกินไป
ชาสมุนไพรก็ได้แต่นี่เราไม่ได้พูดถึงทำชา
เราทำยาแบบยาจริงๆ
ยาที่รักษาชะงักเหมือนกับยาที่ทำจากเคมีนั่นแหละ อ่า
งั้นต้องใช้ใช้คำว่าย่ายาจะชะงัดกว่า
จริงๆมันตรงกับภาษาฝรั่งซึ่งมี

แล้วเขาใช้ศัพท์นี้ ใช่ไหม ฮะ
ตำราจีนก็ใช้ใช้คำว่าเย่าเฉา
ก็คือแต่ตรงตัวเลยก็คือย่ายา
แต่จริงๆแล้วความหมายอันเดียวกันก็คือ
พืชอันนั้นที่มีสารที่ออกฤทธิ์
ที่สามารถเอามาพัฒนาเป็นยาสมัยใหม่ได้ นี่
แต่ได้ชื่อว่าทำจากพืชไม่มีผลข้างเคียง

วันนี้ดีใจได้มาคุยกันในจุดแรกเริ่มเลย

แล้วก็พัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ทางยา

ถามว่าคิดมากี่ปีก็ประมาณสักปีกว่าๆนี่

แล้วก็จะให้ชื่อมันว่า ย่ายา

เพราะว่ามันสะท้อน ลักษณะของพืช
คือเป็นพืชที่ปลูกใต้ป่าทึบ อ่าใช้น้ำน้อย แต่มีสารที่มีฤทธิ์ ครับ ฮะ
มีสารที่มีฤทธิ์ทางยา ทางเภสัชอยู่ในต้นนั้น
แล้วก็มีบันทึก มาขั้นหนึ่งในใบลานต่างๆเนี่ย
ว่าพืชอย่างนี้ถ้ามาต้มกินอย่างนี้มาทางี้มันก็แก้ปัญหา
ก็แสดงว่าไอสารที่ออกฤทธิ์ทางเภสัชเนี่ยมันอยู่แน่
แต่เรา สมัยใหม่เราจะใช้แบบนั้นไม่ได้เราต้องเอาไอ้ตัวสารนั้นออกมา
แล้วก็แพทย์สมัยใหม่เชื่อ เชื่อพอที่จะสั่งยานี้ให้กับคนไข้ อา
ถึงจะครบแล้วกระบวนการการผลิตก็ต้องมีประสิทธิภาพมีคุณภาพพอจะทั่งไปขายในตลาด
ได้ราคาที่มีกำไรเหลือแบ่งตลอดทาง
ให้ทุกคนอยู่ได้ อันนี้คือโจทย์ของทุนนิยมยั่งยืน
แต่นี่เกิดจากความใฝ่ฝันว่าวัยเด็กอยากเป็นหมอนะฮะ
ใช่ตอนจบกลับมาจนกระทั่งได้ทำจนได้แต่ทำอีกรูปแบบหนึ่งนี่

พอคิดอีกทีก็จริงๆจริงๆพ่อก็พูดถูกนะ
ถ้าผมเป็นหมอเนี่ยวันนี้ผมก็เป็นหมอแก่ๆคนหนึ่ง
ครับ ครับ ก็ได้แค่นี้ ใช่ไหมแต่นี่มาจับโจทย์ที่มันกว้างกว่านั้นเยอะ
แต่ก็ยังอยู่พื้นฐานก็เอ๊ะชีวิตมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีการรักษาพยาบาล
ถ้าเป็นนักธุรกิจอื่น เขาอาจจะมองน่านเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อุตสาหกรรมอาหาร หรืออุตสาหกรรมด้านอื่น
ทำไมคุณปั้นถึงมองว่าต้องเป็นเรื่องยาครับ
ก็ท่องเที่ยวเนี่ยมันได้เฉพาะไอ้คนที่ทำไอ้โรงแรม กับร้านอาหารกับ ขายของที่ระลึก ครับ ฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับสารเกษตรกรที่ติดอยู่ในป่าอ่ามันก็ไม่ครบ
แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องป่าที่ถูกทำลาย
อย่างนั้นสักพักหนึ่งไอ้ท่องเที่ยวก็บอกมาเที่ยวป่าน่าน
แล้วมองไปโอ้โหโล้นเต็มไปหมดอย่างเงี้ย

ผมก็บอกเลยว่า ผมเลื่อมใส

ที่ทำให้ พืชที่ชาวบ้านจะต้องปลูกต่อไป
กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่ามากกว่า

ในการจะทำไร่กว้างๆเยอะๆ

ทีนี้หญ้ายาเนี่ยจำเป็นไหมว่า

ป่าที่ไหนในโลกนี้มันก็มีด้วยกันทั้งนั้น

ที่เป็นป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งของประเทศไทย

ยาที่มาจากพืชที่อยู่ในป่าต้นน้ำน่านเนี่ย

เพราะว่ามันต้องปลูกใต้ต้นไม้ทึบ
ฉะนั้นเหมาะสมที่จะเริ่มต้นย่ายากับน่าน
เป็นเรียกว่าลายเซ็นสำคัญเลยของจังหวัดน่านต่อไป
นั่งวาร์ปไปถึงวันที่สำเร็จแล้ว

เป็นยาที่ทุกคนยอมรับวิทยาศาสตร์รับรองนะคร

ภาพของน่านในวันนั้นจะเป็นอย่างไรครับ ก็
เราก็ตั้งเป้าว่าปลูกป่ากลับขึ้นมาได้
ซึ่งจะ ทำให้ภู จะทำให้ภูเขาน่านยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งขึ้น เขียว ขจีทั้งหมด

ถึงตอนนั้นเนี่ยอย่างอื่นก็จะเข้ามาเป็นธุรกิจได้
การท่องเที่ยวก็ยิ่ง ยิ่งไปใหญ่ ฮะ
ใช่เลย ใช่เลย จะมาเป็น พื้นที่ที่คนอยากจะมา
ก็อาจจะมีทำมาหากินด้านอื่นได้
แล้วแต่องค์ความรู้ของมนุษย์ที่จะถูกพัฒนาขึ้นมา
มันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ชีวิตมนุษย์เนี่ย

โดยที่ไม่สูญเสีย ทรัพยากรธรรมชาติ อืม

จากการเป็นนักการธนาคารมา สี่สิบ ปี

นักพัฒนาย่อมเกิดผลที่ดีได้แน่

ยังไงขอเป็นกำลังใจให้คุณปั้นแล้ว

เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตระหนักถึงเรื่องตรงนี้

ยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็คือย่ายานะครับ

ผมจะเอาข่าวดีนี้มาบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า
มีการคิดค้นนะครับตำรับยาใหม่ๆ
เพื่อให้ทุกคนสามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้
จากพืชเศรษฐกิจใหม่ที่เกิดในจังหวัดน่าน
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณปั้นบรรทุนล่ำซำครับ